ติดตามเลยในช่วงของตลอด กิน ตลอด กิน

กำลังคลี่แป้งเลยนะครับ
ร้านนี้ชื่อโกเกี๊ยวย้ำอีกทีจะได้จำกันได้ จ้ะ

ชื่อว่าคุณนิชาพัฒน์หมื่นพิรม
เป็นผู้ที่คิดค้นเมนูขนมกุยช่ายลูกผสม

ที่นำเอาความอร่อยของขนมกุยช่าย
มาผสมผสานเท่ากับสูตรแป้งขนมกะหรี่ปั๊บ
และเทคนิคการห่อแบบเกี้ยวซ่า
โอ้โหนี่ผสมผสานหลายสูตร
จนให้กำเนิดขนมกุยช่ายลูกผสมชนิดนี้ขึ้นมา

ขนมกุยช่ายที่ห่อด้วยใบเกี้ยว

เจ้าของร้านเล่าให้ฟังถึงแนวคิดแบบนี้นะครับ
ว่ามีร้านขายขนมกุยช่ายในพื้นที่เยอะมากแล้วไง
ตัวเธอบอกจะไปขายกุ้ยช่ายแข่งกับเขาเหมือนเดิม

ก็เลยอยากสร้างจุดขายให้มันแปลกและแตกต่าง

อยากจะทำการค้าขายให้ได้ดีกว่าคนอื่น
บางทีมันต้องแปลกและแตกต่าง
ไปทำเหมือนคนอื่นเขาเขาทำไปแล้วไง

เขาก็เลยนะครับนำความรู้ด้านอาหารมาทดลองทำขนมกุยช่ายในแบบของเขาเอง
นี่เขาบอกว่านำมันฝรั่งไปต้มสุกแล้วมาบดให้ละเอียดก่อน
ผสมกับแป้งข้าวเจ้าแป้งมันสับปะหลังและแป้งเท้ายายหม่อม
ผสมจนเป็นแป้งเนื้อเนียนเขาว่าอย่างนั้นนะ
แล้วนำมาห่อไส้ ไส้อะไรบ้างไส้กุยช่ายไส้เผือกไส้มะละกอแล้วก็ไส้วุ้นเส้นผัด

เนี่ยพอทอดเสร็จเท่านั้นแหละโอ้โหน่ากินน่าทานเลย

ชิ้นเหนื่อยเหนื่อย เอาแบบแม่พิมพ์พับปุ๊บเข้าไปเลย แล้วเนี่ยน้ำจิ้มเขาสูตรเด็ดเลย อารมณ์เดียวกัน โอ้ไม่ไหวนะ ค่ะ โอ้ย
เขาบอกว่าอารมณ์เดียวกันกับน้ำจิ้มกุยช่ายทั่วๆไป แต่เขาเพิ่มความพิเศษลงไปในเรื่องของวัตถุดิบ เนี่ยเปรี้ยวๆเค็มๆ
แต่ขออนุญาตอุบเอาไว้ไม่บอกใครแล้วนอกเหนือจากนี้ครับชาวบ้านเขาบอกว่าชอบมากก็คืออะไร
โกเกี๊ยวเนี่ยก็คือปลาท่องโกทอดแบบเกี๊ยวซ่า ที่มัน หมุนๆเกลียวๆนั่นน่ะ อ่า เกลียวๆแบบนี้เหรอ คะ อ๋อเขาเรียกโกเกี๊ยวเนาะ
ไม่ธรรมดาเธอบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเธออาจจะดูแบบว่าพอได้ยินได้ฟังอะไรมันเป็นไส้กุยชงกุยช่ายเคยกินแล้ว
แต่คุณดูหน้าตาเขาก่อน มันผสมเหมือนเป็นจะเป็นกะหรี่ปั๊บ
แต่มันเป็นทำลักษณะเหมือนเกี้ยวซ่าแต่ข้างในเป็นกุยช่าย
สำคัญคือตัวแป้งไงอย่างที่ผมบอกเขารวมมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง
จนออกมาเป็นสูตรแป้งที่ลงตัว ทอดขายแบบนี้นะครับอะ แทน
จ๊ะแพงไหม ไม่ไม่แพงขายถาดหนึ่งยี่สิบบาท
และเปิดขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสิบแปดนาฬิกา
เบอร์โทรขึ้นให้เผื่อไปราชบุรีแล้วไปกันไม่ถูก
ตำบลท่านัดอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีครับ